เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการตอบโจทย์แผนพลังงานแห่งชาติ
โดยมีการกำหนดเป้าหมายในการเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าใหม่
แต่ยังคงให้มีสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนไม่น้อยกว่า

โดยกฟผ.มีการเดินหน้าโครงการแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานขนาดใหญ่ที่สุดในไทยนะคะ
ซึ่งมีการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งไฟฟ้าและโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ
เพื่อเป็นการตอบโจทย์ความเป็นกลางทางคาร์บอน ลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกค่ะ
โดยเมื่อไม่นานมานี้นะคะมีการนำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมโครงการของกฟผ.
เป็นโครงการแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
และโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับลำตะคองชลภาพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อเป็นการดูระบบกักเก็บพลังงานนะคะ ถือเป็นปัจจัยสำคัญของการบริหารจัดการพลังงานหมุนเวียน
โดยโครงการนี้นะคะมุ่งพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานในรูปแบบต่างๆ
โดยเฉพาะแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานที่เชื่อมต่อกับระบบส่งไฟฟ้า
มีการนำร่องนะคะ โดยมีการใช้ที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
และสถานีไฟฟ้าแรงสูงบำเน็ตนรงจังหวัดชัยภูมิ
ซึ่งก็มีเป้าหมายในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างคุ้มค่า
และยังมีการพัฒนาโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นระบบการกักเก็บพลังงานด้วยพลังน้ำแบบขนาดใหญ่
สำหรับระบบไฟฟ้าที่มีต้นทุนต่ำที่สุด
และเป็นพลังงานสะอาดค่ะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ก็นับว่าเป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าที่ควบคู่ไปกับการใช้พลังงานหมุนเวียน
เพื่อทำให้เกิดความยั่งยืนในด้านพลังงานต่อไปอีกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ